คุณผู้ชมครับไปต่อที่อุดรธานีครับ
จากที่มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งเอามีดไปจี้เจ้าของขายรถจักรยานยนต์ในตลาด
แล้วก็เอาทองของเจ้าของร้านเข้าไปทองสามบาท
ล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วเขาบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าติดการพนันครับ
ไพ่ป๊อกเด้งเสียไพ่ไปกู้นอกระบบมา
ก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาทำยังไงดีจี้ทองซะเลยครับ
นี่แหละฮะผีพนันเข้าสิงหน้ามืดตามัวก็เลยต้องกลายเป็นโจรไปจี้ชิงทอง
สุดท้ายตำรวจสพน้ำสมที่อุดรเนี่ย ขออภัย
ไปจับกลุ่มตัวนางสุภาพรพันธ์สุมาอายุสามสิบแปดปีได้
แล้วก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ร้านที่เกิดเหตุร้านบุญโฮมจักรยานร้านนี้ขายทุกอย่างครับ
อุปกรณ์รถจักรยานรถจักรยานยนต์อลงอะไรต่าง
อยู่ในเขตเทศบาลตะบนน้ำสมอำเภอน้ำสมครับ
เธอเนี่ยเอามีดไปจี้คอนางทุมดีจันโทแสงอายุหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็เอาทองเข้าไปสามบาทนะฮะผู้เสียหายบาดเจ็บด้วย
โดนทำร้ายด้วยคุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายลงมือก่อเหตุแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นคนร้ายเดินเข้าไปใช้ผ้าคลุมหน้าปิดบังใบหน้า
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดหน้าร้านทำทีเป็นเดินดูข้าว
ดูของต่างต่างนะประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับพอปลอดคนก็เลย
จังหวะนั้นเอามีดจี้คอเขานะฮะซึ่งในคอเขามีทอง
นะเป็นสร้อยคอทองคำสองบาทพระเลี่ยมทองสองสลึงวัตถุมงคล
เลี่ยมทองหนึ่งสลึงเลสข้อมืออีกหนึ่งบาทก็ได้ไปนะแต่นางทุมดี
ขัดขืนถูกกระชากจนล้มลงไปและถูกชกที่หน้าสี่ครั้งจน
บาดเจ็บชกเขาด้วยนะครับสุดท้ายคนร้ายได้ทองแล้วก็หลบ
หนีไปจนกระทั่งตำรวจนะฮะได้รับแจ้งก็เลยสืบว่าคนร้ายเนี่ยเป็น
ใครลงพื้นที่ไปไปเจอในกระท่อมในสวนยางพาราที่ท้ายบ้านวังแขห่างจากร้านตั้ง
โลนะครับนะฮะไปจับกลุ่มสอบสวนนางสุภาพรเขาบอกว่าเขาติดการพนันเล่นไพ่ป๊อกเด้งกับไพ่ตีไก่แล้วไปกู้เงินจากนายทุนนอกระบบมาเล่นการพนันเล่นแล้วมันเสียเสียไปหกหมื่นกู้เข้า
ไม่มีเงินใช้หนี้เขาก็เลยวางแผนไปจี้ชิงทองเพราะอะไร
เคยไปซื้อรถจักรยานยนต์ที่ร้านของนางทุมดี แล้วขี่รถคันที่ อ่า
เคยซื้อเนี่ยไปก่อเหตุขโมยทองเข้ามานะเห็นนางทุมดีอุ้ยใส่
สร้อยคอเส้นเบอร์เลอร์เลยแล้วอยู่ร้านคนเดียวก็เลยแบบอะ
คิดว่าจะย้อนกลับไปขโมยนะครับพอได้ทองมาก็ไปขาย
ได้เงินมาหกหมื่นกว่าบาทเอาเงินไปใช้หนี้พนันเขาก่อน
นะส่วนพระเลี่ยมทองเนี่ยนะฮะวัตถุมงคลเนี่ย
เอาไปซ่อนในสวนยางเอาไว้ก่อนนะครับส่วนมีดก็โยนทิ้งนะฮะ
จากนั้นก็กลับไปกรีดยางทำงานปกติสุดท้ายโดนตำรวจจับกลุ่มคาสวนยางเลยนะครับ
นี่แหละฮะติดพนันเป็นเหตุนะฮะ ค่ะ